เรื่องนี้สะท้อนสังคมเหลือเกินนะคะคุณยายเนี่ยพาหลานสาวที่เรียนอยู่ชั้นมสองมาแจ้ง ความครับ
เพราะว่าหลานสาวที่เรียนอยู่ชั้นมสองเนี่ยถูกรุ่นน้องมหนึ่งใช้อุบายหลอกลวงแล้วก็ข่มขืนกลางห้องเรียนเลยค่ะคุณ ผู้ชมครับ
คุณยายบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นซ้ำรอยนะเพราะว่าลูกคุณยายเนี่ยก็เคยเจอผู้ชายข่มขืนจนคลอดหลานคนนี้ออกมาแล้วเนี่ยหลานก็มาโดนรุ่นน้องเนี่ยข่มขืนอีกนะคะ
โดยคุณยายก็พาหลานสาววัย สิบสาม ปี ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สอง ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งย่านถนนราชพฤกษ์ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
พาหลานเนี่ยไปพบตำรวจภูธรชัยพฤกษ์นะคะ เพราะว่าหลานถูกเด็กนักเรียนชายชั้นม หนึ่ง โรงเรียนเดียวกันล่วงละเมิดทางเพศภายในห้องเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ

บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่เลิกเรียน

เพื่อนก็ทยอยเดินขึ้นห้องเรียนกันไป

แล้วเดี๋ยวจะกลับมาจะพาไปดูซ้อมดนตรี
ที่ห้องที่ห้องซ้อมของวงโยธวาทิตนะคะ
ก็คิดว่าจะไม่รอแล้วเพราะว่ากลัวรถ รถเมย์จะหมด
แต่ก็กลัวนะว่าถ้าเกิดว่าไม่รอไม่ไปด้วยไม่ไปดูซ้อม
รออยู่สักพักหนึ่งจนเพื่อนนะคะก็ออกจากห้องเรียนไปหมด
แล้วทีนี้พอเด็กนักเรียนชั้นม.
แล้วก็ใช้กำลังปลุกปล้ำเลยค่ะจนสำเร็จความไคร่ด้วยนะคะ
ว่าจะบอกผู้ปกครองดีหรือเปล่า
ทีแรกก็ตัดสินใจจะไม่บอกแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าตัวเองจะท้อง
เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณป้าฟัง
แล้วคุณยายเนี่ยก็ได้รู้ข่าวยายก็เลยพาไปแจ้งความนะคะ
เพื่อให้ผู้ปกครองของเด็กชายเอ็มได้แสดงความรับผิดชอบ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลานสาวของคุณยายนะคะ

พ่อแม่เขารู้แล้วเขาบอกว่าทำไปแล้วก็ทำไป
อย่าให้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าอย่างนี้
แล้วทางผู้ปกครองของเด็กผู้ชายเนี่ยคือแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
ไม่มีเลยจ้ะไม่มีเลย
แล้วเขาโทรมาเขาบอกว่าเรื่องของเด็กเดี๋ยวมันก็หลุด

ยายก็จะเอาให้ถึงที่สุดนะนะเพราะว่ายายกลัวเขาท้อง
ยายบอกตรงยายกลัวเขาท้อง
เนี่ยค่ะคุณยายก็กังวลคุณยายก็เป็นห่วงหลานนะคะ
ยายเนี่ยเล่าอีกด้วยบอกว่าเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่แบบเบาะเลย
รู้สึกรักหลานคนนี้เหมือนกับลูก
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันสะเทือนใจของคุณยายเหลือเกิน
เพราะว่าคุณยายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
แม่ของน้องเอเนี่ยก็เคยถูกผู้ชายเนี่ยข่มขืนเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ตอนนั้นเนี่ยคุณยายก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักบางศรีเมือง
แต่ว่าคู่กรณีไปต่อสู้จนคดีหลุด
แล้วก็ลูกสาวของคุณยายตั้งท้องก็คือน้องเอเนี่ยแหละค่ะ
พอคลอดน้องเอมาก็มาให้คุณยายเลี้ยง
แล้วคุณยายไม่คิดว่าเหตุการณ์ซ้ำรอยเนี่ยมันจะมาเกิดขึ้นกับหลานของคุณยายอีกนะคะ
ตำรวจก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้ไปตรวจในจุดที่เกิดเหตุที่ห้องเรียนนะคะ
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
โดยตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กหญิงเอผู้เสียหายก่อน

แล้วก็จะนัดให้ผู้เสียหายเนี่ยมาให้ปากคำต่อหน้าทีมสหวิชาชีพต่อไปด้วยนะคะ ครับ